ของความเชื่อก็คือความเชื่อเกี่ยวกับเด็ก
เด็กเล็กที่อยู่ในวัยกำลังโตเนี่ยนะคะ

คุณพ่อคุณแม่หลายคนอาจจะมีความกังวลว่า
เด็กบางคนทำไมไม่พูดแล้วจะทำยังไง
ความเชื่อหนึ่งเขาบอกว่าให้เอากบหรือเขียดมาตบปาก

แต่งานนี้เด็กพูดไหมอะไปดูค่ะ

ไม่เรียกใช่ไหม

เอากะว่าจะทำตามความเชื่อโบราณ
เอากบมาเป็นพวงน่ะไม่รู้กี่ตัวห้อยมาแบบนี้เราไปให้ลูกดู

แต่พอหันไปทางแม่เท่านั้นแหละ
โอ้โหแม่ทั้งกรี๊ดทั้งชักดิ้นชักงอลงไปกองอยู่กับที่พื้น

ไปเปิดดูนะก็มีความเชื่อโบราณพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
คือต้องบอกงี้ว่าบ้านดิฉันทำ

คือพี่ดิฉันผู้ชายเขาจะแบบพูดช้า

จริงแล้วทุกวันนี้พี่คุณพูดเก่งมาก
ยังไม่พูดเลย เป็นความเชื่อ

แต่น้องใบตองเนี่ยไม่ต้องอาศัยกบหรือเขียดตีปาก
ฉันไม่ได้เอาเขียดตีปากดิฉันเอาปากไปตีเขียด

หรือไม่ก็โดนเจาะปาก

โห ยังไม่ตายเลยเหรอ ใช่

ผมเอาขี้เท่ายัดปากผมยังไม่ตายเลย
คุณต้องใช้หนี้ใช้กรรมต่อไปก่อน
แต่ว่าเรื่องนี้ทางการแพทย์เขาแนะนำว่าอย่าไปทำดีกว่า
เพราะบางทีกบเนี่ยมันไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่า
มีเชื้อโรคอะไรไหมเอาไปใส่ปากเด็กอาจจะอันตรายได้
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่เด็กร้องเนี่ยอาจจะกลัว
อาจจะกลัวแต่ทางการฝึกทักษะพัฒนาการเนี่ย
ก็คือค่อยพูดกับเด็กค่อยพูดใส่คำศัพท์ใหม่เข้าไป ใช่ไหมนี่

ทุกวันนี้ก็พยายามพูดกับลูกอยู่
นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องความเชื่อนำมาฝากกันค่ะ